แล้วคราวนี้เจ้าหน้าที่จะปลอมตัวเป็นอะไร

ผมอยู่หลังบ้านแล้วครับ เข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย โอเค นี่กันตั้งแล้ว รัวๆตึ้งเลย เข้าเลย แล้ว โอเค เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่ง

วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้กินน้ำก่อนหลังนะมีน้ำ นั่นเลยที่กัน
ใจเย็นใจเย็นของที่มากว่านี้ลุยมึงไม่ต้องตกใจนะ อาจจะ
ของเก่าครับของเก่าครับ

ถ้าไม่ทำลูกศรเขียวชี้ดูไม่รู้จ้า
เอาผ้าขาวม้ามาโพกหัว

เห็นไหมรถรถทุกอย่างได้หมดเลย

เตียงอะไรเก่ามาให้แล้วนะ เอามาขายแล้วใช่ไหม

ตะโกนของเก่าไหมครับของเก่าไหมครับ
คือตะโกนรับซื้อของเก่าตลอดทางเลย

ก็ร่วมกับทหารมณฑนทหารบกที่ สี่สิบสอง

จังหวัดสงขลาค่ะต้องวางแผนสิ

ในพื้นที่อำเภอรัตภูมิที่จังหวัดสงขลา

อย่างที่บอกว่าไปเป็นชุดตำรวจ

คราวนี้ก็เลยต้องใช้เป็น

แล้วคนค้ายาเสพติดเขาก็ไม่รู้จริงค่ะ

ไม่รู้ตัวเลยไปถึงบ้านเป้าหมาย

อำเภอรัฐภูมิแล้วบุกไปจับกลุ่ม

คือนายนัทธวัฒน์อินทรวงศ์อายุยี่สิบสี่ปีค่ะ

เป็นคนมารับซื้อของเก่า
ขับผ่านผ่านบ้านมาพอดี

เขาก็ปิดล้อมต้องมีการกระจายกำลังกันไง

ไม่ให้ปอนหนีปอนก็พยายามจะหนีแหละ

เห็นภาพแหละว่ากว่าจะไปปฏิบัติการ
คือไม่ใช่เพิ่งมาอยู่ตรงหน้าปากซอยนะ

ชาวบ้านชาวช่องไม่มีใครรู้ไม่มีใครสังเกตเลยค่ะ

เจอทั้งยาไอซ์ที่อยู่ในกางเกง

โทรศัพท์มือถือ มอเตอร์ไซค์สำหรับส่งไอซ์นีหายิก

ตำรวจก็นำตัวนายปอนไปตรวจฉี่

ขยายผลต่อได้ค่ะไปจับกลุ่มเจ๊พร
เจ๊พรหรือว่านางอุมาพรพาธีเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ตำบลกำแพงเพชรเหมือนกัน
แล้วตอนที่เข้าไปจับกลุ่มเจออะไรล่ะไอซ์ห้าสิบกรัม
แล้วเจอยาบ้านะหกร้อยห้าสิบเจ็ดเมตร
ที่แรกคิดว่าเจ๊พรเนี่ยใหญ่กว่าปอนนะ

เปล่าเจ๊พรเป็นลูกค้าของอปอนอีกทีนึง

นี่แหละเป็นผลงานการจับกลุ่มนักค้า
จากการวางแผนปลอมตัวเป็นคนรับซื้อของเก่า
เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาไปแบบตำรวจคนร้ายเขาไหวตัวทัน
แล้วทุกครั้งที่มีการปลอมตัวเนี่ยก็จะสำเร็จทุกทีเลยนะคะ
เมื่อกี้ในช่วงห้องข่าวหัวเขียวผมพูดถึงรางวัลนำจับไป
คุณผู้ชมถามว่าแล้วฉันเป็นประชาชนคนธรรมดา

คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมแจ้งเบาะแส
ถ้าคุณผู้ชมแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มยาเสพติด

เป็นสายด่วนปปศนะครับคุณจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์ที่ยึดได
ไม่เอาหรอกจับร้อยเมตรฉันก็ได้แค่นิดเดียวไม่ใช่เท่านั้นครับ ค่ะ
เม็ดนี้ที่คุณแจ้งถ้าเขานำสืบขยายผลไป
แล้วไปจับได้หนึ่งล้านเมตร
ท่านก็จะได้ส่วนแบ่งของรางวัลลำจับนี้ด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าแค่กรณีย่อย
แต่อันนี้มุมหนึ่งมันก็สะท้อนว่า
ตอนนี้ตำรวจจับไม่ไหวแล้วไม่รู้จับไม่ไหว

แต่ยาบ้ามันเยอะมหาศาลนะฮะ
ช่วยกันถ้าใครสนใจนะตามที่ผมบอกไปครับ

แล้วเวลาเราเห็นนะพวกพ่อค้ายา
หรือว่าคนส่งยามักจะเก็บเงินสดไว้เยอะ